ก็เนื่องจากต้องการจะเห็นการพัฒนาของฟุตบอลไทยที่ผ่านมา
ก็ไม่เคยหยุดนะครับที่จะเฟ้นหาผู้เล่นที่ดีที่สุดเพื่อนำมาพัฒนา
ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอผู้เล่นไทยที่มีความเหมาะสมมีความสามารถ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้นะครับ
ส่วนในเรื่องราวของบอลไทยกันบ้างครับ
เปิดเผยว่าทางสโมสรเนี่ยยังไม่มีความคิดที่จะดึงแข้งรายนี้มาร่วมทีม
เพราะว่าคุณภาพของผู้เล่นที่มีในทีมถือว่าลงตัวแล้ว
นั่นก็คือนอชารูอิตลานของมาเลเซียอาวาโรซิวาจากฟิลิปปินส์
และอิราฟานฟานดี้ของสิงคโปร์นะครับ
ซึ่งคนก็บอกว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดึงมาเสริมทีมในช่วงเวลานี้
สำหรับจันวัฒนาการนะครับปัจจุบันเนี่ยเล่นอยู่กับเบิงเกดอังกอร์ทีมในลีกกัมพูชา
แล้วก็มีดีกรีติดทีมชาติกัมพูชากว่า สี่สิบ นัดยิงไป สิบหก ประตูครับ